เรื่องที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้ก็ทำร้ายกันเหมือนกันค่ะ

คือผู้หญิงเนี่ยเอาทั้งมีดตะขอนะคุณ
เอาเสียมมาไล่ฟันมาไล่ทุบไล่ตี
จนคนเจ็บหัวแตกคือเจ็บเลยค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากเรื่องอะไรรู้ไหม

ย้อนไปเมื่อสามปีก่อนคนที่มาทำร้ายเนี่ย
เขาเคยมาก่อเหตุคือไปเผาโรงฟาง
เสร็จแล้วรอบนั้นคนที่มาทำร้ายก็โดน
ทั้งโดนแจ้งความโดนให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของการแค้นฝังหุ่นคราวนี้

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข้อความยาวเลย
คือผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพผู้หญิงนี้นะคะ

คือผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ก็เห็นไหมคะสภาพหัวแตกโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วข้อความเนี่ยก็บอกว่าผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยนะ

แล้วโดนผู้หญิงคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉียวชน
ถีบรถจนล้มแล้วก็เอาเสียมเอามีดตะขอเนี่ย

แล้วตอนนี้คนที่ก่อเหตุยังใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
สรุปคร่าวของโพสต์ได้ประมาณนี้
ผู้บาดเจ็บคนนี้คือนางสาวเย็นจิตอ่อนปุ๋ยอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอเกษตรวิสัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้หลายคนเป็นห่วงอาการ นี่คือภาพล่าสุดค่ะคุณผู้ชม เพราะว่านักข่าวของเราก็ไปหาที่บ้านเลย ก็ไปเจอนางสาวเย็นจิตที่บ้าน บอกว่าตอนนี้ออกมาพักฟื้นที่บ้าน
แล้วแล้วก็ถามว่าพี่เย็นจิตอาการยังเป็นยังไงบ้าง
เธอก็บอกนะคะบอกว่ายังเพลียอยู่เลยแล้วก็เวียนหัวนิดหน่อย
ระบมจากแผลที่ถูกตีที่หัวก้มให้กับนักข่าวดู
เห็นไหม น่ะเป็นรอยที่โดนตีนะคะซึ่ง นางสาวเย็นจิตเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคนที่มาทำพี่เนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าอ๋อมแอ๋มอายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อจริงชื่อนางสาวทิพวรรณจันเตี้ย
ไม่ได้อยู่บ้านไกลกันนะคะเป็นเพื่อนบ้านกันเลยอยู่ไม่ห่างกันเลย
ทีนี้คุณพี่เย็นจิตเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ตอนนั้นเนี่ยตัวพี่เย็นจิตก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตัดย่าให้วัวกิน
ก็ไปที่ไร่มันสำปะหลังอยู่ห่างจากบ้านไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
ทีนี้พอถึงตรงหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองเนี่ยเห็นละ
เห็นว่าอ๋อมแอ๋มขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบแล้วก็จะมาเบียดรถของพี่เย็นจิต
แต่ตอนนั้นเนี่ย อ๋อมแอ๋มขี่มอเตอร์ไซค์จะมาเบียดแต่รถของออมแอมล้มเอง
ทีนี้พี่เย็นจิตก็เห็นว่าเออเป็นอ๋อมแอ๋มรู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วเห็นว่าอ๋อมแอ๋มเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรมากพี่เย็นจิตก็ไม่ได้จอดรถนะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเพราะว่ารู้ถ้าเกิดว่าฉันจอดไม่ว่าจะลงไปดูลงไปช่วย
อาจจะโดนทำร้ายหรือเปล่า เออทีนี้ค่ะพอพี่เย็นจิตขี่มอเตอร์ไซค์มา มีเรื่องแน่
อ๋อมแอ๋มที่รถล้มเนี่ยนะ ก็ลุกขึ้นมาได้แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามมามาทำร้ายพี่เย็นจิต
เอามาทั้งเสียมเอามาทั้งมีดตะขอเนี่ยไล่ฟันทั้งฟาดไปที่หัว
พี่เย็นจิตสภาพหัวแตกแบบนี้ดูตัวสิคะช้ำแขนช้ำเขียวน่วมแบบนี้
พี่เย็นจิตบอกว่าโชคดีนะมีคนมาช่วยได้ทันแล้วก็เอาตัวพี่ส่งโรงพยาบาล
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าสาเหตุที่โดนตีเนี่ยโดนทำร้ายครั้งนี้
มันน่าจะมาจากเมื่อสามปีที่แล้วย้อนให้กับนักข่าวเราฟังปีห้าเก้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนั้นอ๋อมแอ๋มบุกเข้ามาเผาโรงเก็บก้อนฟาง
ทีนี้มันเป็นโรงเก็บก้อนฟางของพ่อพี่เย็นจิตนะคะ
ตอนนั้นที่นางสาวออมแอมมาเผาเนี่ยนะโรงเก็บก้อนฟางเนี่ยวอดไปทั้งหลังเลย
พ่อของพี่เย็นจิตก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ให้ทางฝั่งออมแอ๋มเนี่ย
จ่ายเงินค่าเสียหายมาเอาจ่ายมาเลย สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วไม่รู้ว่านี่คือปมที่ทำให้ฝ่ายอ๋อมแอ๋มโกรธแค้นหรือเปล่า
แล้วพอเจอพอพี่เย็นจิตเจอกับอ๋อมแอ๋มเมื่อไหร่เนี่ย

เย็นจิตบอกว่าพี่พยายามเลี่ยงแล้วนะ
แต่รอบนี้มาเกิดเหตุจนได้ค่ะ
คนที่แถวบ้านเขาบอกว่าเขาร้องบอก
แต่หนูไม่ได้ยินเพราะว่าหนูเอาผ้าคุมหน้า
แล้วก็มีหมวกด้วย มันก็เลยไม่ได้ยิน
คนเขาร้องบอกว่าไง เขาตามฆ่ามึงเขาจะตามฆ่ามึง มันก็ร้องไป
กูฆ่ามึงตายแน่กูฆ่ามึงตายแน่เขามาทำร้าย พยายาม
ฆ่าเลยล่ะ คิดยังไงก็รู้หรอกว่าถ้า อืมครับ
พี่เขาไม่มาเจอตายแล้ว
บอกว่าตายอย่างแน่นอนเลย
โอ้โหคือชาวบ้านเขาได้ยินเลยอะ

ฆ่ามึงแล้วดูพี่เย็นจิตเล่าให้กับนักข่าวฟัง
สิ่งที่ตอนนี้พี่เย็นจิตเองยังกังวลอยู่
คือยังไงอะอ๋อมแอ๋มยังยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่
แล้วพี่เย็นจิตจะโดนอีกไหมจะกลับมาทำร้ายอีกไหม
คือตอนนี้เนี่ยนะคะพี่เย็นจิตบอกว่าสามีเนี่ยได้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวรอให้เรื่องนี้ตำรวจดำเนินการ
แต่อย่างหนึ่งที่พี่เย็นจิตเขาเป็นห่วงก็คือเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนี่แหละ

อันนี้ผู้หญิงทำร้ายกันเองโอ้โหน่ากลัวมากนะครับ